มาดูเหตุการณ์ที่อุดรธานีกันก่อนนะคะ

ออกไปตามหารถจักรยานยนต์ของตัวเอง
ที่ต้องออกตามหาเพราะว่ามีคุณลุงท่านหนึ่ง

โทรศัพท์ไปก็ปิดเครื่องนะคะคุณลุงเสื้อขาวคือคนที่เอารถไป
ส่วนคุณป้าด้านขวาเนี่ยคือคนที่เป็นเจ้าของรถที่ออกตามหารถจักรยานยนต์ของตัวเอง
ไปเจอรถจักรยานยนต์คันนี้จอดอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง
โทรไปแจ้งตำรวจเลยนะบอกให้มาจับกลุ่มตัวหน่อยเขาขโมยรถจักรยานยนต์ดิฉันไป
สรุปพอตำรวจมาพูดคุยไปพูดคุยมาสงสารค่ะ
เพราะว่าคุณลุงบอกว่าก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปหางานไง
ไปห้าวันมันยังไม่ได้งานเลยก็ยังไม่ได้เอาไปคืนโทรศัพท์ก็แบตหมด

ใช่ค่ะสรุปสุดท้ายสงสารนะคะก็เลยบอกให้ตำรวจตักเตือนเท่านั้นนะคะ
ตำรวจสภเมืองอุดรธานีควบคุมตัวนายชาตรีวัชรินรัตน์อายุ หกสิบหก ปีพร้อมของกลาง
เป็นรถจักรยานยนต์สีดำบรอน
ไปเจอเนี่ยที่บริเวณลานเต้นอาราบิกสวนสาธารณะวังมัจฉาหนองบัวนะคะ
โดยมีนางวนิดาชัยราชอายุ หกสิบสอง ปี เป็นแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งผู้เสียหายพร้อม
ครอบครัวคือไปพร้อมกับลูกชายชี้ให้ตำรวจจับกลุ่มตัว
หลังจากที่นายชาตรีใช้อุบายขอยืมรถจักรยานยนต์มาใช้เอาไปห้าวันแล้วแล้วไม่ส่งคืนนะคะ
นางวนิดาผู้เสียหายให้การว่าวันเกิดเหตุนายชาตรีบอกขอไม่ยืมรถจักรยานยนต์จะเอาไปซื้อข้าว
หลังจากนั้นหายไปเลยค่ะทั้งรถทั้งคนนะคะและไม่สามารถติดต่อได้ด้วย
โทรศัพท์มือถือไปก็ปิดเครื่อง
ตอนแรกไม่ได้แจ้งความนะเพราะว่ารู้จักกันมาสิบปีแล้ว
ที่รู้จักกันเพราะว่าเป็นอดีตสามีของเพื่อนสนิทแต่ว่าแยกทางกันมาแล้วประมาณสี่ปีนะคะ
ก็เลยไม่คิดว่านายชาตรีจะมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยนะคะ
ตัวเองสามีพยายามติดต่อสอบถามบ้านของญาตินายชาตรี
ญาติของนายชาตรีก็ไม่มีใครทราบบอกว่าไม่เห็นนายชาตรีหลายวันแล้ว
วันนี้ตัวเองสามีและลูกชายตัดสินใจค่ะ
ขับรถยนต์ตระเวนหาเองเลยไปหาตามสวนสาธารณะในเขตเทศ
บาลนครอุดรธานีจนไปเจอรถจักร
ยานยนต์ของตัวเองจอดอยู่ที่นั่นแหละแล้วเห็นนายชาต
นั่งอยู่ที่สาลาก็เลยเข้าไปสอบถาม

ไปดูภาพบรรยากาศช่วงที่ตำรวจมาถึงหน่อยค่ะ
อยู่อุดรนานแล้วบ่ ครับอยู่สิบกว่าปีแล้วครับ ครับ สิบกว่าปี ช่วงนี้ตกงาน
ป้าจะเอาเรื่องไหมล่ะ ดำเนินคดีไหม
ที่หามืออยู่แล้ว ขาดไม่ได้หรอกครับ ยืมก็ให้เขายืม ยืมไปแล้วทีนี้ไม่ติดตามให้

ถามเจ้าของนะเอาสรุปเอายังไงเขามายืมใช่ไหมอ่าเอามายืมผ่านไปห้าวันไม่
เจอใช่ไหมไม่เจอสรุปจะเอาเรื่องไหมไม่เอา ยอมความกันได้

รับสารภาพว่ายืมรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหาย

ต้องการใช้ขี่ตระเวนสมัครงาน
ในตำแหน่งขับรถตู้รับจ้าง
แต่ห้าวันผ่านไปที่ตระเวนหายังไม่ได้งานเลยนะคะ

ทำไมถึงติดต่อไม่ได้ก็เพราะแบตโทรศัพท์มือถือหมดนั่นเองนะคะ
จากนั้นตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
แต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องดำเนินคดีนะคะ
ข้อหายักยอกทรัพย์ซึ่งเป็นคดีที่ยอมความกันได้
ผู้เสียหายเห็นว่านายชาตรี

รู้จักกันมานานแล้วเพราะว่าเป็นอดีตสามีของเพื่อน
จึงสงสารไม่เอาเรื่องนะคะแต่ว่าก็ขอให้ตำรวจกล่าวตักเตือน
ไม่อยากให้ทำพฤติกรรมแบบนี้อีกเพราะหลายคนเป็นห่วง
และที่ไม่มีใครกล้าจ้างทำงานเพราะว่ามีนิสัยชอบเชิดเงิน
ที่ลูกค้าฝากมาให้กับนายจ้างซึ่งเป็นเจ้าของรถตู้โดยสาร
หลังเสร็จงานไปแล้วขออภัยนะคะหลังเสร็จงานไปแล้ว
หลายรายคือเป็นคนขับรถตู้ แต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของรถตู้
มีนายจ้างอีกทีนึงพอลูกค้าเสร็จงานเสร็จเรียบร้อย
คนขับฝากไปให้นายจ้างหน่อยจ้างไปสองวันสองพันอะไรก็ว่ากันไป
ไม่เอาเงินนี้ไปให้นายจ้างไง นายจ้าง เขาก็รู้กันหมด แล้วค่ะ แต่ว่า อืม
เป็นคนรู้จักกันด้วยนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้
การจับกลุ่มก็เลยเป็นไปอย่างชิวคุยกันไปหัวเราะกันไป
สุดท้ายยอมความกันได้นะคะ